เริ่มกันที่เรื่องความเดือดร้อนของแม่ค้าขายลอตเตอรี่กันก่อนนะคะ

แม่ค้าเขามาร้องตำรวจบอกว่า
ให้ไปจับกลุ่มหรือว่าไปจัดการแม่ค้าคนอื่นในพื้นที่หน่อย
เพราะเขาไปตรวจพบว่ามีแม่ค้าบางคนเนี่ย

ข้างในน่ะมันไม่ใช่เลขเดียวกับเลขด้านหน้าสุด

สอดไส้นะคะทำให้ตอนนี้
การค้าขายลอตเตอรี่ในพื้นที่ชนบุรี

เพราะลูกค้าเขาไม่เชื่อถือกันแล้ว
เอาลอตเตอรี่มาโชว์ตำรวจแบบนี้เนี่ยนะคะ
คนที่เอามาโชว์แล้วก็มาแจ้งความกับตำรวจชื่อ
ว่าที่ร้อยตรีหญิงวนิพาบาดาจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปี
บ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดเลย

ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
บอกว่าอยากให้ตำรวจกวดขันในเรื่องการขายเลขชุดหน่อย

เอาสลากินแบ่งรัฐบาลมายัดไส้
ทำเป็นเลขชุดออกขายให้กับลูกค้า
พอลูกค้าซื้อแล้วถูกรางวัล
พอเอาไปตรวจจริงอ้าว
ก็ไม่รู้อ่ะคือบางทีเราดูสามแผ่นแรกอุ๊ยใช่มันเป็นแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าทำให้คนที่ขายของอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะสลากินแบ่งรัฐบาล
อาจจะเกิดความผิดพลาดที่แม่ค้าอาจจะเรียงหวยผิด

เรารีบเราไม่ได้เช็คก่อน
ไม่ได้นับหนึ่งสองสามเหมือนกัน

หวยออกเก้าหนึ่งศูนย์เย่ถูกหวย

เพราะฉะนั้นปัญหานี้มันเกิดขึ้นบ่อย
ใน เกิดขึ้นกับทั้งคนซื้อและคนขาย
ว่าที่ร้อยตรีหญิงวนิพาบอกว่า
ช่วงนี้คนในพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะ
โดยเฉพาะการขายสละกินแบ่งรัฐบาลในชนบุรีเนี่ย

ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการซื้อนะคะ
โดยเฉพาะแม่ค้าหาบเร่

คนที่เข้าไปร้องเรียนเขาไปฝากไปถึง
ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ

ดึงออกมา ต้องแกะหน้าตรงหน้าแผงเลยละกัน

ใช่ค่ะ หากซื้อเลขชุดควรตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อน จ่ายเงินย้ำว่าไม่ใช่จ่ายไปแล้วนะคะอะดูกันขอดูหน่อย
จ่ายเงินเพื่อความสบายใจนะคะ
ถ้าถูกรางวัลแล้วก็จะได้เต็มจำนวนไงไม่ได้ได้สองใบสามใบเนี่ยนะคะที่สำคัญหากไม่มีปัญหาในเรื่องเลขชุดที่ยัดไส้
ก็จะส่งผลให้แม่ค้าเร่ขายสลาก
ขายของได้คล่องตัวมากกว่านี้อันนี้
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชนบุรีนะคะ